ดูความคืบหน้ากรณีนักโทษแหกคุกเมื่อวานนี้
ที่เรือนจำจังหวัดกระบี่นะครับก็ต้องมีการตามล่าตัวนะฮะ
แล้วก็มีข่าวออกมาว่านักโทษคนหนึ่งเนี่ย
กลับไปที่บ้านญาติที่อำเภอปลายพระยา
เพื่อไปขอทั้งเงินขอใช้ทั้งโทรศัพท์มือถือ
ดังนั้นตอนนี้นะฮะปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่คือไปปิดล้อมที่บ้านญาติแล้วก็บ้านเพื่อน
ของผู้ต้องหาทั้งสองคนของนักโทษทั้งสองคน
แล้วก็พยายามที่จะกดดันเพื่อให้นักโทษมอบตัวโดยเร็ว
ส่วนนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุนักโทษหนี
โดยการที่เอาผ้าห่มในเรือนจำมาผูกแล้วก็กระโดดลงมาแบบนี้ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นภาพที่เมื่อวานคุณผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะ

เพราะว่าปฏิบัติการตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
จนกระทั่งถึงเมื่อเช้านี้แล้วก็สายวันนี้

ตีห้าที่ผ่านมาตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
ตำรวจสพปลายพระยาและก็เจ้าหน้าที่ราชธรรมกว่าห้าสิบนาย
เร่งไล่ล่าติดตามสองนักโทษแล้วฮะ
ก็คือนายอานนท์เดนมาร์ทแล้วก็นายมณฑลขันสมาน
นักโทษชายในเรือนจำจังหวัดกระบี่ที่แหกคุกเรือนจำออกมา
ใช้ผ้าห่มปีนกำแพงโรยตัวออกมาตั้งแต่เมื่อวานช่วงกลางดึกนะครับ
โดยตำรวจได้นำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สอง จุด
ก็คือพื้นที่หมู่เก้าตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยานะครับ
ซึ่งจุดนี้เองนะฮะก็เป็นจุดที่เป็นบ้านเกิด
ของนายมณฑลขันสมานหนึ่งในนักโทษนะฮะ
โดยตำรวจเข้าตรวจค้นที่บ้านเล็กที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของนางวิยดาชูอินอายุสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นน้องสาวของ ผู้ต้องขังมณฑลขันสมานนักโทษที่หลบหนี
หลังจากตำรวจสืบทราบนะครับว่านายมณฑลเข้ามาพบน้องสาว
หลังจากแหกคุกเรือนจำกระบี่ออกมา
แต่ปรากฏว่าทางด้านน้องสาวของนายมณฑลยืนยันบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุ
นายมณฑลแหกคุกออกมานายมณฑลไม่ได้ติดต่อมาหาน้องสาว

เธอเองก็อ้างนะครับว่าหากนายมณฑลติดต่อเข้ามา
เธอจะประสานให้พี่ชายเข้ามอบตัวอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนจุดที่สองที่ตำรวจต้องไปปิดล้อม
นั่นก็คือบ้านของเพื่อนสนิทของนายมณฑล
ที่อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าก็ใกล้เคียงกันกับบ้านญาติของนายมณฑลเนี่ยนะฮะ
แต่ไปปิดล้อมก็ไม่พบเบาะแสของนายมณฑลนะครับ
เรื่องนี้พันธบรวจเอกพิษนุพ่วงพร้อมผู้กำกับการ
สืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
ก็เปิดเผยข้อมูลให้กับนักข่าวของเรา
บอกว่าหลังจากที่นักโทษชายทั้งสองนายหนีออกจากเรือนจำ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบนะฮะว่ารถตู้คันที่มารับนายมณฑลเนี่ย
มันมีไหมเป็นรถโดยสารหรือไม่
หรือว่าเป็นรถจากเครือขายยาเสพติดหรือว่าเป็นญาติของนายมณฑลหรือเปล่า
ที่มาช่วยรับตัวแล้วก็พาหลบหนีนะครับ
แต่ชุดสืบสวนให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านายมณฑลนั่งรถตู้
และกลับมาที่บ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเขาเขน
ที่อำเภอปลายพระยาแห่งนี้แหละฮะ
เพื่อจะมาขอเงินแล้วก็มาขอโทรศัพท์จากญาติ

ก็เป็นทำให้เกิดปฏิบัติการว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ต้องมาปิดล้อมตรวจค้นตามบ้านญาติของนักโทษชายทั้งสองนะฮะ
ส่วนการเข้าตรวจค้นบ้านสองหลังในวันนี้
เพื่อเป็นการกดดันให้ญาติช่วยกันประสานนะให้เข้ามอบตัว
โดยคาดว่านักโทษชายที่หลบหนีทั้งสองนาย
หลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอปลายพญา
โดยเฉพาะนายมณฑลนะฮะซึ่งบ้านเกิดของเขาอยู่ที่อำเภอปลายพระยาเนี่ยนะครับ
ส่วนนักโทษอานนท์นักโทษอีกคนเนี่ยนะฮะน่าจะแยกกันหลบหนี
โดยตอนนี้ให้ตำรวจชุดสืบสวนไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่า
โทษชายทั้งสองจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีก็ตำรวจนะยังคาดว่านักโทษชายทั้งสอง
ยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่
สำหรับนักโทษที่หลบหนีสองคนนะฮะ
นายอานนท์เดนมาร์อายุสามสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดตรังนะครับ
ส่วนนายมณฑลขันสมานอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ทั้งคู่ก็ถูกจับในคดียาเสพติดในจังหวัดกระบี
แต่ว่าเป็นคนละคดีกันนะฮะไม่เกี่ยวกันนะสองคนนี้
ก่อนที่จะถูกจับอาจจะอยู่ในเครือข่ายที่ต่างกัน
แต่ว่าถูกจับมาในคดียาเสพติดเหมือนกันนะครับ
โดยนายอานนท์ถูกจับกลุ่มในคดีค้ายาเสพติด
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมในท้องที่สภ.อ่าวนางจังหวัดกระบี่
แล้วก็ประวัติพบว่าเคยถูกจับในคดียาเสพติดมาแล้ว

ส่วนนายมณฑลถูกจับคดีค้ายาเสพติด
ในพื้นที่สพปลายพระยา
นะครับ คุณผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่เรือนจำแล้วก็ทางตำรวจเนี่ย
คาดว่านักโทษชายทั้งสองนายเนี่ย คือวางแผนกันมานานนะ
วางแผนในการที่จะหลบหนีออกจากรั้วเรือนจำกระบี่มานานนะฮะ
แล้วก็เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีเหตุนักโทษชายที่หลบหนีก็คือนายอานนท์เนี่ยนะครับ
เคยวางแผนดื่มน้ำผสมกับผงซักฟอก
เพื่อจะให้ตัวเองได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่

ไปโรงพยาบาลก็จะหาจังหวะในการหลบหนีแหละฮะ
แต่เนื่องจากเมื่อไปโรงพยาบาลแล้ว
ถูกพันธนาการสิครับอย่างแน่นหนาสิครับ
เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเต็มที่ นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็ถูกควบคุมไว้ทำให้ไม่สามารถหลบหนีได้นะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าครั้งนั้นน่าจะเป็นแผนแรก
พอแผนมันไม่สำเร็จก็มาก่อเหตุวางแผนที่สองนี้
แล้วก็สามารถหลบหนีออกจากเรือนจำไปได้นะฮะ
โดยนายอานนท์น่าจะเป็นคนชักชวนนายมณฑล

ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็จะเชิญเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ
ไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะมันมีเรื่องของการใช้อุปกรณ์อะไร
ในการที่จะตัดซี่กรงหน้าต่างออกมาได้
มีอุปกรณ์ในการตัดได้อย่างไรนะครับ

รวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติออกหมายจับนักโทษทั้งสองคน
โดยคาดว่าจะออกหมายจับได้ในวันนี้แหละครับ
จากนั้นจะเดินทางไปตรวจสอบเส้นทางที่คาดว่า
นักโทษทั้งสองคนใช้ในการหลบหนีนะฮะ

ก็ต้องสั่งการให้สอบเจ้าหน้าที่เรือนจำ
เรื่องการรักษาความปลอดภัยป้องกันนักโทษหลบหนี
ว่ามีจุดใดที่มันหละหลวมบกพร่องหรือไม่
โดยเฉพาะบริเวณขอบกำแพงซึ่งมีสายไฟฟ้าแรงสูงอยู่
แต่ในวันเกิดเหตุเอ้าไงงั้นล่ะฮะ
ระบบไฟฟ้ามีปัญหาหรือเปล่า

ตอนนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปกดดันในพื้นที่ภูมิลำเนาของนักโทษ
ทั้งสองรายอย่างที่เราได้เห็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ไปนะฮะ
แต่ทีนี้ครับก็มีการเตือนประชาชนนะ
ให้ประชาชนหากพบหากเห็นคนที่มีลักษณะเหมือนหลบหนีออกมา
ชายสองคนแบบนั้นก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เพราะว่าล่าสุดคือมีประชาชนแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคุณนะ
แจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นแล้วก็หัวเนี่ยเกลียน
ลักษณะเหมือนที่เห็นในทีวีว่าเป็นนักโทษหรือเปล่า
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่นะคุณนะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบผู้ชายรายนั้นที่ได้รับการแจ้งเบาะแสนะครับ
ว่าเดินอยู่ริมถนนกระบี่บริเวณใกล้กับสามแยกปาลัง

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพจังหวัดกระบี่
ก็ไปพบชายคนดังกล่าวเดินอยู่ริมถนนจริง

ตำรวจก็เข้าไปสกัดแล้วก็ตรวจค้นนะฮะ
ตรวจสอบเบื้องต้นปรากฏว่าชายคนดังกล่าว
ไม่ใช่นักโทษที่หลบหนีเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา
ที่บอกว่าจะเดินทางไปมัศยิตกลางจังหวัดกระบี
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ก็เลยไม่ได้สมทรงสมเสื้อไม่ได้ใส่รองเท้าอะไรไปนะฮะ
ตำรวจก็ นำตัวไปทำประวัติไว้ก่อน
แล้วก็ปล่อยตัวออกไปนะฮะ
ทีนี้นักข่าวก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นเหมือนกันนะ
ว่าชาวบ้านเนี่ยกังวลอะไรหรือเปล่า

เป็นความเคยชินไม่ได้ห่วงเรื่องความปลอดภัย
แต่ชาวบ้านบางกลุ่มเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงอยากให้ย้ายเรือนจำ
ถ้าเกิดใครเคยไปกระบี่ดิฉันเคยไป
แล้วคือคุณผู้ชมมันเป็นแหล่งชุมชน
เรือนจำอยู่ติดกับโรงเรียนอีกสองโรงเรียนอยู่ติดกับบ้านคนนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาบอกด้วยว่าเรือนจำแห่งนี้จริงเป็นเรือนจำขนาดเล็ก
คือต้องมีนักโทษประมาณ หนึ่งพัน คน
แต่ด้วยความที่เรือนจำนี้แออัดมีนักโทษ สองพัน กว่าคน
ก่อนหน้านี้เรือนจำแห่งนี้ก็มีนักโทษแหกเรือนจำออกมาด้วยเหมือนกัน นะฮะ ใช่ค่ะเออ
สี่สิบปีที่แล้วแต่ก็จับกลุ่มไว้ได้นะคะ